ลอดทั้งสามวันที่ผ่านมานะคะในพิธีไว้อะไรคุณแตงโมนิดา
เราก็จะได้เห็นโมเมนต์น่ารักของเพื่อนเนี่ยเขาที่

คือบางอย่างเนี่ยค่ะตอนที่คุณโมมีชีวิตอยู่
ก็เคยแบบว่าขอเพื่อนเอาไว้
สิ่งเล็กน้อยเขาทำให้หมดเลยนะคะ

ที่เราพูดถึงอยู่นี้พูดถึงน้องขวัญอุสามณี ค่ะ
คือใครหลายคนจะได้เห็นน้องขวัญแต่งตัวเป็นบาร์บี้เนี่ยแหละค่ะ

ขวัญคือคนที่สนิทแล้วก็เกาะติดการทำคดีการเสียชีวิตของแตงโมมาตลอดค่ะ ใช่
แล้วก็มีคอมเมนต์ถึงเหตุการณ์ต่างที่น่าสงสัยเอาไว้ตลอดนะคะ

ตัวน้องขวัญเองเดินทางมาร่วมงานในวันที่สองคือวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ
น้องขวัญมาในชุดเรสสีครีมสุดหวานให้ดูเนี่ยค่ะ

ซึ่งคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าชุดที่เธอใส่มาเนี่ย
เธอตั้งใจแต่งตัวเป็นตุ๊กตาบาร์บี้มาเพราะว่าพี่โม
เพราะว่าพี่โมเนี่ยชอบให้ขวัญแต่งตัวแบบนี้นะคะ

ขวัญยังโพสต์ข้อความแบบติดตลกด้วยนะคะว่า

แต่มันร้อนมากนะพี่รู้หรือเปล่า

นะคะแล้วก็โพสต์อื่นนะคะที่น้องขวัญเนี่ยเขาอยากให้พี่สาวคนนี้บินไปให้สูงค่ะ
ไปถึงอ้อมกอดของพระเจ้าแล้วก็คุณพ่อของพี่ไว
ทุกคนรักนะคะแล้วก็ทำเพื่อพี่ไม่มีใครลืมพี่โม
รวมไปถึงพิธีไว้อะไรที่ขวัญบอกว่า
จัดไว้สวยงามราวกับสวรรค์บนดินค่ะ

ความรักอยู่รอบตัวพี่สาวคนนี้จริงค่ะ
ตัวน้องขวัญเองนะคะยังได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
ถึงความทรงจำที่สวยงามกับพี่สาวคนนี้ด้วยนะคะ
เขาก็ชอบให้เราเป็นบาร์บี้
แบบเออให้ขวัญแต่งตัวแบบแบบนี้แบบนี้ปาก
อันนี้ไม่เอาสีชมพูดีกว่าอะไรอย่างนี้

รุ่นพี่นักแสดงทั่ว
ไปค่ะคือแบบเหมือนพี่สาวเราอะไรอย่างนี้
พี่โมจะเป็นพี่คนแรกที่เวลาเราเห็นแล้วเรา วิ่งเข้าไปหา

เราอยู่ด้วยแล้วเรามีความสุขอะค่ะ
แบบเป็นพลังบวกให้เราเป็นคนตลก
พี่เขาเป็นคนบริสุทธิ์
คือเขาอยู่ตั้งหลักชีวิตเขาด้วยความรัก
เราได้เห็นภาพเก่านะอย่างภาพเมื่อสักครู่นะคะ

ภาพนี้คุณผู้ชมเนี่ย นี่คือช่องเจ็ดอะ นี่คือแบบว่า นี่อันดับต้นๆของช่อง

นางเอกคู่แม่เหล็กช่องเจ็ดยุคนั้นเลยนะคะ
แม่เหล็กจริงคือจากวันนั้นถึงวันนี้คุณผู้ชมผ่านมาสิบกว่าปี
มันเป็นมิตรภาพจริงนะ คือแค่ภาพมันเล่าไม่หมดจริงๆใช่ค่ะ
แต่ความรู้สึกมันอยู่ข้างในนะคะเช่นเดียวกับที่ที่สามวันที่เราไปมา
ที่เราทำข่าวนะคะเชื่อแน่ว่าเราได้สะท้อนภาพที่สวยงามของแตงโม
ให้ทุกคนได้รู้จักจริงนะส่วนหนึ่งที่พี่ทำข่าวก็รู้สึกว่า
ตรงนี้แหละที่เราแบบทำให้น้องของเราได้ จริงนะคะ ทำได้อย่างเต็มที่แล้ว
ถึงเราเป็นนักข่าวเนี่ยเราก็ไม่ได้แค่สัมภาษณ์เขาอย่างเดียว
หลังจากหลังไมค์เนี่ยเราก็มีความสัมพันธ์ดีต่อเพื่อนนักแสดงด้วย
กันอย่างนั้นใช่ไหมพี่แจ๊ค นะคะ ใช่ค่ะนะคะ